ผู้ชมพรุ่งนี้นะคะวันที่สิบหกกรกฎาคมค่ะเป็นวันดีของพวกเราค่ะ
ดังนั้นนะคะบันเทิงไทยรัฐของเราเลยประมวลมาเลยค่ะ ดีมาก
ประมวลคนดังนะคะที่ไปทำบุญใกล้วันนี้ต้องไปทำบุญ
อย่างพระเอกคนนี้นะคะพระเอกสุดฮอตของดิฉันของทุกคนแหละ
เคนธีรเดชคุณผู้ชมนานทีปีหนจะได้ออกมาทำบุญ
ออกงงออกงานเนี่ยแหละค่ะล่าสุดนะคะนี่ไปไหว้เลยนะคะ
วัดอินทารามค่ะกราบไหว้สมเด็จพระเจ้าตากศิลป์นะคะ
เอาเคล็ดก่อนละครจะ on air คุณผู้ชม โดยพี่เคนแล้วก็ทีมงานที่เห็นในภาพเนี่ยแหละค่ะ
ก็ถวายพวงมาลัยนะคะคล้องคลอม้าทรงพระเจ้าตากศิลปมหาราชเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็จุดประทัดคุณผู้ชมเสริมความปังดังเปรี้ยงป้างจำนวนนี้
เสียงดังไหมอะ สามหมื่นนัดคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ ดังมาก
พี่เคนเขาก็ตามใจพวกเรานี่เลยเห็นไหมคะป้ายแดงนะคะ
ปรากฏเนี่ยเห็นไหมทำมือได้ตั้งห้าชุดน่ะเออว่าไปนะคุณ
คุณผู้ชมแล้วแต่ความเชื่อของใครแต่ละคนเลยนะ
ใช่ค่ะจากเลขปลายประทัดของพี่เคนธีรเดชแล้วนี่นะคะเราขอนำเหนออีกสักคนเลยดีกว่า
คุณฝนธนสุนทรนั่นเองค่ะลูกทุ่งสาวเสียงหวานหวานคนนี้
ระหว่างทางคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมน่ะกำลัง

บ้านปรากฏว่าเกิดเหตุระทึกค่ะอุ้ยตื่นเต้นนะคะ
คุณผู้ชมดูนะคะตัวเงินตัวทองเดินผ่านตัดหน้ารถไปเลยค่ะ
พี่ฝนเนี่ยก็คว้ามือถือมาอัดคลิปด้วยความตกใจ
จะร้องกรี๊ดหรือเปล่าไปฟังสิคะว่าร้องว่าอะไร
รวยรวยรวยรวยน้องตัวเงินตัวทองเดินผ่านรวยรวย
ไม่ได้กรี๊ดตกใจใดนะคะมาแบบเสียงซอฟต์
รวยรวยรวยรวยรวยเออเหมือนเป็นการอวยพรตัวเองขึ้นไปชุดใหญ่เลยค่ะ
ไม่รวยได้ไงคุณผู้ชมสังเกตอะไรไหมเห็นไหมน่ะ
เงินเต็มหน้ารถพี่ฝนเลยค่ะ
ไอ้ที่ว่ารวยเนี่ยเป็นเพราะว่าพี่ฝนเนี่ยแกขายน้ำสมุนไพรแปดเซียนไง
รวยเพราะขยันทำมาหากินคุณผู้ชม
ไหนก็ไหนแล้วบันเทิงไทยรัฐไม่รอช้าค่ะ
กระซิบผ่านไปทางผู้จัดการส่วนตัว
ขอดูเลขทะเบียนรถที่น้องตัวเงินตัวทองตัดหน้าหน่อยสิคะเนี่ย
เลขทะเบียนรถพี่ฝนก็คือ
หกกนห้าสองห้าสอง โปรดทราบหมายเลขที่ท่านรอคอยอยู่หน้าจอแล้ว
อันนี้ก็เป็นเลขทะเบียนรถเขาคุณผู้ชม
จากพี่ฝนเนี่ยพูดชื่อกันหน่อยดีกว่า
พอใกล้วันที่แบบวันที่๑วันที่สิบหกหลายคนคุ้นชื่อ
คุณผู้ชมรู้จักกันเลยแม่น้ำหนึ่งแม่น้ำหนึ่ง
แต่วงการบอกเลยว่านี่มีคนนี้วงการบันเทิงมีพ่อน้ำสอง

ฉายาตัวเองว่าเขาเป็นพ่อน้ำสองคู่แข่งแม่น้ำหนึ่ง

อาจจะรู้จักกันแต่ว่าไม่ใกล้ชิดกันเท่าไห
ต้องไปถามแม่น้ำหนึ่งก่อนว่ารู้จักพี่มนต์สิทธิ์หรือเปล่านะ ยังไง
นี่คือพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะอวดลอตเตอรี่ปึกใหญ่อีกแล้วค่ะ
พาน้ำตาตกมาหลายรอบแล้วนะสำหรับ เอฟ ซี นะ
ใครที่ตามพี่มนต์สิทธิ์เข้าไปรอบก่อนเนี่ย
แต่บอกเลยว่ารอบนี้คุณพี่เขาเปลี่ยนแนวค่ะ

มาเป็นเลขทูปอะค่ะอย่างที่เห็นเลขทูปที่ขึ้นอยู่นะฮะ
เป็นเลขหนึ่งเอ่อเป็นเลขเจ็ดหนึ่งห้า
อันนี้คุณพี่เขาจุดมาก็ขึ้นให้คุณผู้ชมดูกันแล้วกันนะคะ
เออก็เห็นว่าไปไหว้ที่ศาลเจ้าพ่อเสือมาด้วย เชอรี่เชอรี่เธออาจจะทำเลขเคลื่อนก็ได้นะ
เจ็ดหนึ่งสาม อันแน่จิตใจเธอมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยเชอรี่ เออ ทำไม เอาเหรอเจ็ดหนึ่งสาม หรือว่าเชอรี่จะบอกเรามา นี่เธอรู้ไหม ราศีกรกฎน่ะ

แจ๊กกะลีนนะคะ คุณ เออนะคะ ผู้ชมต่อยคน

ต่อกันไปเลยคนนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันดี
แต่ว่าอาจจะเป็นมือใหม่นิดนึงในวงการนี้
พี่เมฆวินัยไกรบุตรนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ส่งตรงเนี่ยจากขอนแก่นเลยนะเลขเด็ดจริง
ทั้งหมดเนี่ยสิบสองใบพร้อมติดแฮชแท็กนะคะ

อันนั้นเนี่ยเราก็ทำดีเผื่อคุณผู้ชมนั่นแหละ
แล้วก็เลงว่าเอองวดนี้พี่เมฆน่าจะชอบแล้วกัน
เลขท้ายสามตัวสลากินแบ่งรัฐบาล
อันนี้เขาบอกว่าอย่างนั้นนะจ๊ะ
ไม่รู้ได้เลขดีนี้มาจากไหน
แฟนคนไหนอยากตามอันนี้ก็ไม่ว่ากัน
แต่ว่าก็เบานะจ๊ะแล้วแต่
ก็อุดหนุนลอตเตอรี่กันไปนะจะได้รับโชคกันไป
จริงค่ะปิดท้ายนิดนึงละกันนะคะ
อันนี้เป็นรุ่นเล็กจ้ะลูกสาวพ่อแจ๊ดน้องแตงไทย

แต่คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าต่อไปนี้

เพราะว่าของดีของเด็ดเนี่ยมันมีรอบเดียวมีทีเดียว

ขอเลขหน่อยสิขอสามตัว

แต่เนี่ยกำลังคิดคำนวณอยู่เนี่ย

รวมจากสถิติของแม่น้ำหนึ่งอีก